ให้คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุกันหน่อยเพราะว่าหลายคนเตรียมตัว
ขับรถเดินทางไปเที่ยวกลับภูมิลำเนาแล้วเนี่ยนะคะดูเป็นอุทาหรณ์หน่อยนะคะ
สมุทรประการค่ะรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูง
สูงมากถึงขั้นไปชนกับเสาไฟฟ้าพังไปสิบต้น
อกจากนี้รถที่อยู่บนท้องถนนเสียหายไปอีกเก้าคัน
มีผู้บาดเจ็บอีกหกคน
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์นี้ค่ะ
แล้วก็ล้มทับกันมันดึงกันไง

ไฟฟ้ามันดึงกันเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ภาพกล้องวงจรปิดมันก็ต้องตัดไปนะ
เพราะไฟฟ้าแถวนั้นมันก็ต้องตัดไงคะเออนี่เป็นภาพช่วงวินาทีที่รถกระบะ
น่าจะขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักออกด้านข้างก่อน ปีนฟุตบาทชนเสาไฟฟ้าต้นแรก
และต้นถัดมามันก็ล้มไปโดมิโนต่อกันรวมแล้วสิบต้น
หลังจากนั้นรถบนท้องถนนก็ได้รับความเสียหายทั้งการถูกชนและถูกรถไฟฟ้า
ขออภัยนะคะเสาไฟฟ้าทับประมาณเก้าคัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสาม
ก่อนถึงวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจสพบางปูและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบไปเลยนะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าการไฟฟ้าต้องเข้าไปด้วยค่ะ
เพราะต้องไปตัดกระแสไฟฟ้าโอ้โห ไม่มีใครไปไหนได้แบบ
พังพินาศค่ะต้องเรียกว่าพังพินาศ
อัดชนอยู่กับเสาไฟฟ้าแรงสูงตั้งอยู่หน้าโชว์รูมอีซูซุสภาพพังยับเยิน
ภายในรถมีผู้โดยสารรวมคนขับเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะสี่คน
และสี่คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นอกจากนี้บนถนนในจุดที่เกิดเหตุพบว่ามีรถกระบะมีรถเก๋งชาวบ้านที่เขาขับสัญจรอยู่ในเส้นทางนี้ช่วงเวลานี้
ถูกสายไฟถูกเสาไฟฟ้าล้มทับได้รับความเสียหายไปอีกเก้าคัน
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเข็นรถกระบะคันสีน้ำตาลเนี่ยโตโยต้าเนี่ย
ขับมาทางบางปูมุ่งหน้าเข้าตลาดปากน้ำมาด้วยความเร็วเลย
มาถึงจุดเกิดเหตุแหกโค้งค่ะชนเสาไฟฟ้าเสียงดังสนั่นวันไหว
ต้นแรกล้มหลังจากนั้นเป็นโดมิโนอีกสิบต้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อายัดตัวคนขับรถกระบะต้นเหตุเอาไว้ทำการสอบสวนข้อที่จริงอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะคะการ
อายัดหมายถึงว่าคือทั้งสี่คนรวมถึงคนขับด้วยตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
ก็ต้องรอรอเขาอาการดีขึ้นก่อนถึงจะสอบสวนได้นะคะ
คือดูจากคลิปเนี่ยคลิปมันจบไวเลยไม่เห็นว่าคือมันพังเสียหายมากจริงนะคะ